สึกไหมว่าเขาเห็นแก่ตัว ไม่รู้สึกคนนี้อ้าวทำไม so conservative แค่ ถ่ายรูปกับผู้ชาย เออ เออเออเออ เขา

ลูกของผมอะนะจะ บ้าอะไรกันฮะจับเด็กตัวเล็กโยนลงน้ำปุงเงี้ยแล้ว ลูกก็ปุ้งปุ้งปุ้งปุ้งปุ้ง ผม้ ก็ ตกใจไงนะฮะ ผมก็ไม่เคยเจอเจอมา อ่า เออเด็กได เอออ่า

ตั๊กบริบูรณ์เป็นพ่อคนวิธีการเลี้ยงลูกคุณเป็นยังไง
แต่ถ้าที่ฟังดู ดูวิธีการเลี้ยงลูกคุณก็
ก็เหมือนคนทั่วไปเหมือนเป็นพ่อที่หวง
แล้วก็เป็นห่วงลูกมาก ฮะ ยัง เขาห่วง มาก ห่วงมาก ห่วง เกิน ถูกต้อง ห่วงมากห่วงมาก
อย่างไอสไตล์การแบบว่าฝึกลูกว่ายน้ำโดยการจับลูกจับลูกโยนลงน้ำเนี่ย
น่าจะเป็นคุณทำมากกว่าแต่คุณกลับไม่ทำอย่างนั้น

เคยทะเลาะกันด้วยนะฮะ อ่าลูกไปเจาะหู ไปมาเลอ่า เจาะ หู

พาลูกกลับมาที่บ้านฮะที่มาเลเซีย อ่า
พอกลับมาที่เมืองไทยตกใจฮะ ใส่ตุ้มหูครับผม

อัลซี่อย่าใส่อย่างนี้ไม่ได้นะ
คือตั๊กบริบูรณ์เนี่ย คุณดูเป็นคนสบายๆนะ ไม่ได้
ดูเป็นคนแบบไม่มีระเบียบดูเป็นคนรีแลกซ์นะ
แต่พอคุณเป็นผัวเป็นพ่อคุณดูแบบ

ไม่เสียหายแต่มันไม่ไม่เลยไม่เลย ไม่แย่ ผมดูแย่มากเลยไม่แย่ เหมือนกัน
กับการมีลูกสาวอายุ สิบเอ็ด เดือน อือฮึ

ผมมองว่าถ้าเกิดว่าโตขึ้นไปแล้วเนี่ย
แล้วถ้าเกิดผมไม่ได้อยู่ด้วยอะไรแบบเนี้ย
คือผมจะเสียใจมาก
เพราะว่าเราอยากจะเห็นน้องเขาเนี่ยเติบโตไปเรื่อยๆ
อยากจะเห็นน้องเขายิ้มหัวเราะอะไรแบบนี้
คือเราเป็นสิ่งที่เราเนี่ยมีความสุขมาก
อย่างเช่นเราทำงานมาเหนื่อยๆอย่างเงี้ยเห็นหน้าลูก
จริงๆนะ มันจะ หายเหนื่อยไปเลยนะ แล้วลูกแบบเอาเอาเอาเอาเอาโอ้โหมันแบบมันชื่นใจมาก เรากลัวสิ่ง นี้ ใช่ฮะอืม อ่า อ่า เชื่อไหมเป็น โชคดีของผมที่ผม ที่ผมไม่ได้เจอคุณมา
นาน ผมจำได้ว่าผมเจอคุณตอน ครับ

มาก วิธีการพูดของคุณหรืออะไรก็ตาม
แต่หรือวิธีการคิดของคุณเปลี่ยนไปนะ ต่อหน้าเมียด้วยครับผมดูเรียบร้อย ไม่รู้ล่ะแต่ผมมีความรู้สึกว่าเออคุณดูเป็นอีกคนหนึ่ง
ซึ่งคุณดูโตขึ้นคุณดูเป็นพ่อ จริงๆอะครับ

คือผมจะวางแผนไว้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย
แม้แต่วันแรกที่ผมรู้แล้วว่า เออ ผู้หญิงคนนี้ใช่แล้ว

อย่างกับวันแรกที่ผมบอกเขาว่าเอ้ยยูเรามาแต่งงานกันนะ
ผมเนี่ยได้คิดมาก่อนหน้านี้แล้วนะ ว่าผมต้องมาแต่งงานด้วยกัน อ่า ตั้งแต่วัน
คือผมจะวางแผนหมดแล้ว และก่อนจะมามีลูก อืม
ผมเองก็ต้องรู้แล้วว่า ผมมีเงินเก็บอยู่เท่าไหร่ Sensitivity
ผมสามารถจะสร้างที่มันต่อไปได้ไหม
อย่างกับทุกวันนี้ผมก็จะเก็บเงินส่วนหนึ่ง
ให้กับครอบครัวของผม โดยที่ผมจะไม่ไปยุ่งกับมันเลย อืม

คุณคิดว่ากำลังดีไหมสามสิบหกกับการมีลูก
ผมคิดว่าผมมีลูกช้าไปที่สรรค์
ถ้าเกิดผมมีตอนประมาณสัก สามสิบสอง ผมคิดว่าน่าจะมีความสุข อ๋อ
ถ้าเป็นไปได้คุณอยากมีเร็วกว่านี้ด้วยซ้ำ ใช่
เพราะว่าน้องเขาออกมาแล้วแบบคือ เขาออกมา

มากเลยนะ คือเป็นเด็กที่น่ารักมากแล้วก็แก้มใส ฮะ
เป็นเด็กที่แข็งแรงมาก

คืออาจจะเป็นส่วนผสมระหว่างพ่อกับแม่ที่อยู่ในวัยที่กำลังสมบูรณ์เลย

สองครั้งเท่านั้นมีลูกทันที
คุยกันก่อนนะ ก่อนจะมามีลูกกันนะ ฮะ

ใช่ เพราะว่าตอนแรกๆเขาเองก็บอกว่าเขาเนี่ย
อยากจะมีลูก เราก็บอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา เรา เราจะไม่มีลูกนะ อ่า

เพราะว่าเราเห็นสังคมสังคมแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เราอาจจะมองโลกในแง่ร้ายเกินไปก็ได้ อ่า
ก็เลย ตัดสิน ใจว่าใช่ มีความรู้สึก ว่าสังคมมันไม่น่าอยู่กับการที่ให้ เด็กเกิดมา
ใช่ครับสังคมไม่น่าอยู่ต่อให้คุณมีเงินมากมายเท่าไหร่
ผมมองว่าไม่น่าจะมีลูก
ก็เลยไม่มีลูกแต่ว่าสิ่งหนึ่งพอเรามาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย
แฟนผมเนี่ยก็จะซึมเศร้าไปเลยครับน้า
เป็นเดือนๆเลยนะ ซึมเศร้าเลย เราอยู่ด้วยอ่า ตอนแรกเขา
เขาบอกว่าเขาไม่อยากมีลูกคุณรู้สึกยังไง?
ถ้าไม่พร้อมไม่มีก็โอเค
เพราะว่าถ้าไม่พร้อมมีลูกก็อาจจะแย่มาก อ่าอ่าอ่า
ทำให้ สองคนมีปัญหาไม่ไม่ happy เลยไม่มีความ หมายโอเคโอเค

หลังจากคุยกันจบแล้วว่าเราจะไม่มีลูกกันเขาก็ไม่พูดเรื่องนี้อีกเลย
ไม่คุยแล้ว เพราะว่าก็จบแล้ว เอา

คือเขาจะเศร้ามากซึม เศร้าเลยอย่างเงี้ย ฮะ
คือผมก็รู้แล้วไงต้องมีอะไรแน่ๆ

สุดยอดมากเลย แข็งแรง ในด้านนี้มาก มีเลย โมโหมากเวลาซีบอก เอ้ยโมบอก

ก็เลยอยากให้ลูกเกิดเดือนธันวาคมเหมือนกัน

น่ารัก งี่เง่าเหมือนกันนะคุณก็มีมุมงี่เง่าที่ไม่เห็นจำเป็นเลยนะ

ถ้าเรารอก่อนนะไม่ต้องคลอดก่อนก็ได้

ก็บ้านะเขาบอกข้อ Wednesday นะ

คุณคุณล็อกสเปคถึงขนาดล็อกวันเดียวกับคุณเลยป่ะ

เขาบอกเฮ้วันที่ห้าวันพุธก็ดี

นิสัยอะไรที่คุณไม่ชอบเขาเลยอะนิสัย

นิสัยอะไรไม่ชอบ อ่า

หรือว่ามืดๆกลางคืน

ชอบที่สุด
คุณนะคุณเคยถามตัวเองไหมว่าในวงการบันเทิงคุณคือใคร?